ดูต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวที่หลายคนบอกว่า
สงกรานนี้ไม่ได้เตรียมใจมาเจ็บนะ

สำหรับเบลล่ารานีปีนี้ปีทองของเธอจริง
ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนั่นเองค่ะ

ยกนิ้วให้เลยละกันนะคะสำหรับเบลล่ารานี
กับบทบาทในละครเรื่องล่าสุดเนี่ย
โชว์ฝีมือการแสดงได้ถึงใจแฟนละครแทบจะทุกซีน

เล่นพูดจาในเรื่องเนี่ย
เรียกได้ว่าฉีกลุคของเบลล่าไปเลยนะคะแล้วก็

ตบตบพี่ไลหน้าร้านนี่แหละค่ะ
จัดหนักจัดเต็มแบบถึงใจคนดูจริงนะคะ
ล่าเองก็ยอมรับว่าทุ่มเทกับฉากนี้สุดนะคะ
แล้วก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งเมื่อแฟนละครชื่นชอบค่ะ
อยากเล่นเหมือนกันนะเล่นไม่ได้เป็นตุ๊ด
แล้วคนดูชอบแล้วคนดูสนุกก็ดีใจมากค่ะ
ให้เป็นทีมเรนูต่อไปนะคะยังไงก็รอดูด้วย
ว่าคือพิไลเนี่ยจะมีฤทธิ์อะไรอีกที่จะมาสู้กับเรนูค่ะ
ว่าเรียวดีอะค่ะคือถ้าถามถึงความเป็น
สิ่งที่เรนูเคยเจออันนี้คือยังน้อยเลยด้วยซ้ำ

แต่คืออันนี้คือสุดกล้าแล้วจริงถึงทำออกไป

อารมณ์ตอนนั้นก็คือโมโหแทนย้อยมากค่ะคือ
พี่ไลอยู่นิ่งๆไม่เป็นใช่ไหมอย่างเงี้ยต้องจัดการแทน ให้สัมภาษณ์เชื่อ ว่าเบลล่าก็มีน้ำโหอยู่เหมือนกันนะ เอออารมณ์ อารมณ์มา ค่ะ ทำไมคะ จะ ไปขายขนมเหรอฮะ ค่ะ อิน นะคะ เราก็อินเหมือนกันอยากไป ตาคลีมากแต่ ขายไม่ได้ เพราะ ว่าเปล่าขายอย่างอื่น